จังหวัดสมุทรปราการเจ้าของบ้านบ้านนี้เขาเขาเตือนเตือนคุณเตือนผมเตือนคุณและเตือนคุณด้วยนะ
เขาบอกว่าก๊าซหุงต้มระเบิด ไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะ ค่ะ
บ้านสะเทือนเลยคุณผู้ชมครับ ที่ได้ยินไปเนี่ยทำไมทำไมเงียบกันจังอะดึก โอ้โห
ตีสี่ป่ะนั่น โอ้โหใช่เนี่ยครับจะสว่างไม่สว่างแลเนี่ย
กล้องวงจรปิดนะครับหน้าบ้านหลังหนึ่งนะครับในพื้นที่ตะบนบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
สะเทือนทั้งหลังแล้วเสียงระเบิดดังก็ตามมา
เพราะว่าก๊าซหุงต้มที่อยู่ในครัวมันระเบิดครับ
เพราะดีนะครับตอนนั้นทุกคนหลับอยู่ชั้นบนนะครับไม่มีใครได้รับอันตราย
ไปตรวจสอบในบ้านที่เป็นยังไงบ้าง
โอ้โหกระจกห้องครัวแตกหลังโอ้โหดอม น้ำแข็ง โอ้โห ครัว หนักเลยอะ
โอ้โหนี่ได้ทำครัวใหม่เลย ก๊าซระเบิดได้ขนาดนี้เลย
ใช่ครับนี่แหละครับเจ้าของบ้านถึงมาบอกบอกว่านะครับ
นอกจากห้องครัวแล้วไม่มีอะไรเสียหายนะแต่ขอไปดูทาหรณ์ก็แล้วกัน
ว่าก๊าซหุงต้มระเบิดไม่ใช่เรื่องไกลตัวฮะเจ้าของบ้านบอกด้วยว่า
ไม่รู้สึกเสียใจที่บ้านพังพี่เขาเป็นคนคิดบวกทำไมเขาคิดอย่างนี้
นะครับแต่จากนี้นะครับแต่จากนี้เนี่ยต้องดูนะ
คุณผู้ชมแม่บ้าน สัญญากับเบิร์ตได้ไหมถ้าดูเองไม่เป็น
เนี่ยนะครับตาม ร้านแก๊สเนี่ย นะฮะร้านที่คุณเปลี่ยนเป็นไอ้ถังก๊าซ
ที่จะ แก๊สหมดเนี่ยนะลองให้เขาดูซิว่ามันมีอะไรต้องต้องเปลี่ยนไหมอุปกรณ์ที่หัว
ถังที่วาวที่อะไรหรือสายต้องเปลี่ยนไหม

คือบ้านนี้ยังไม่รู้นะว่าเกิดขึ้นจากสาเหตุอะไร
เดี๋ยวต้องรอผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่แหละฮะโอ้โหอย่าลืมนะอย่าลืมตรวจสอบนะ